ช่วงที่โควิด สิบเก้า ระบาดเนี่ยหลายๆคนมีการเปลี่ยนผันเรื่องของการใช้ชีวิต
รวมทั้งการหาเงินเลี้ยงชีพด้วย
เหมือนกับคุณตาคนนี้วัยเจ็ดสิบปีนะคะ
คุณตาบอกว่าเคยปั่นสามล้อมานานกว่า สามสิบ ปี
จากนั้นก็หันมาขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
แต่แย่งลูกค้ากับคนหนุ่มไม่ไหว
แล้วก็ใช้งานจนคล่องเลยนะคะ
เรื่องราวนี้ถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน์ของบุรีรำค่ะ
เป็นเรื่องของคุณตาวัยเจ็ดสิบปี
หลายคนก็เข้าไปชื่นชมนะคะว่าคุณตานี่สู้ชีวิตจริง
วันนี้ผู้สื่อข่าวเราเลยไปตามหาจนเจอคุณตาค่ะ
ชื่อว่านายชัยวิเลิศอายุเจ็ดสิบปี

กำลังมารับออเดอร์ที่ร้านอยู่พอดี

ยังพอมีแรงอยู่ก็ไม่อยากเป็นภาระลูกหลาน
เดิมปั่นสามล้อมานานกว่า สามสิบ ปี

ช่วงแรกยอมรับว่างงกับสมาร์ทโฟนมาก

มาช่วยสอนจนใช้เป็นแล้วค่ะ

ฟังเสียงของคุณตาหน่อยค่ะ ของหลานครับยืมหลานมา หลานบอกว่า
ตาไม่มีของเก่าใช้ไม่ได้ เติมเงิน เวลาเติมเงินจะเข้าธนาคารเข้าเครดิต มันก็จะเข้าไม่ได้เพราะโทรศัพท์รุ่นเก่ามันใช้ไม่ได้มัน มันยังไงหรอก
มันเข้ายาก แล้วจะเก็บเงินซื้อโทรศัพท์รุ่นใหม่ไหม เอาเอาแค่นี้แหละเนาะ ไม่ซื้อหรอกครับแล้วแต่ เอาแค่นี้แหละ ถ้าพัง ถ้าพังก็เอาของเก่าไปใช้เพราะลูกหลานมีถ้ามีเขาให้ ถ้าไม่มีก็ คงจะไม่เสียง่ายหรอกเพราะเราใช้แบบประหยัด นี่แหละใครว่าผู้สูงอายุปรับตัวไม่ได้นะคะมาดูคุณตาเลยวันนี้
เรายังซ้อนท้ายคุณตาไปด้วยเนี่ย คุณตาก็รับออเดอร์เท่าที่ไหวนะคะ เวลาที่จะนำอาหารไปส่งเนี่ยก็ขี่รถไปเรื่อยๆไม่รีบค่ะ ตาบอกว่าเคยรับออเดอร์
ถึงสิบสาม ออเดอร์ต่อวัน ปกติวิ่งรถตั้งแต่ สิบ โมงถึงประมาณ ห้าโมงครึ่งตอนเย็นเนี่ยนะคะ
โดยจะมีรายได้ต่อวันประมาณ สามร้อย บาท แค่นี้ก็พอแล้วเอาแค่พอไหวนะคะ
ด้านนายเอ็ดนพวงศ์ณ อยุธยาอายุ สี่สิบเก้า ปี พนักงานแกร็บฟู้ดบอกว่า
ตอนเห็นคุณตาขี่ครั้งแรกเนี่ยก็เห็นใจเพราะว่าคุณตาใช้งานไม่เป็น
ว่างๆก็เลยสอนวิธีใช้ให้ตอนนี้คุณตาคล่องแคล่วแล้วนะคะ
และถือเป็นเรื่องดีที่คุณตาแข็งแรงทำไหวก็ต้องส่งเสริมกันไป
แต่โดยส่วนตัวถ้าอายุเขาขนาดนี้เนี่ยเขาคงทำไม่ไหวเหมือนคุณตาแล้วนะคะ
คุณตาสุดยอดมากยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ
ส่งกำลังใจให้แล้วก็ให้คุณตาเนี่ยดูแลสุขภาพช่วงที่ขับรถด้วยระวังจะเกิดอุบัติเหตุนะคะ